เวลามีงานแสดงเช่นงานลิเกงานงิ้ว งานคอนเสิร์ต ค่ะ
รู้กันดีถ้ามีวัยรุ่นเข้าไปมีความเสี่ยง
ว่าเขาจะไปตีกันไปแทงกันไปทะเลาะหนักก็มีระเบิดด้วย
งานงิ้วประจำปีที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์คุณผู้ชมฮะ
คณะกรรมการเขาคิดแล้วนะว่าเก้าวันเก้าคืนตามผังมันจะมีคอนเสิร์ต
ตัดคอนเสิร์ตดีกว่า กลัวตีกันกลัวตีกันคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะกลัวตีกันอ่า
ยังไม่วายนะวัยรุ่นตีกันอยู่ดี ทำร้ายกันอยู่ดีไม่พอนะ เอ้า
ออกมาถนนปลาระเบิดเลย

เจ้าของถนนหรือเปล่าไม่แน่ใจทำไมกลางได้ขนาดนี้อา
พอรวมตัวกันก็มันฮึกเหิมไงฮึกเหิมเลยฮะค่ะ
แล้วก็ปลาระเบิดแบบนี้โอ้โหแล้วเป็นช่วงมืดด้วยนะคุณผู้ชม
เป็นกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เป็นวันสุดท้ายของงานงิ้วที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำครับ
มันก็วุ่นวายแหละวุ่นวายเกิดขึ้นหลังเลิกงาน
หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินรับแจ้งว่ามีคนโดนแทงบาดเจ็บด้วย
ตอนที่นั่งดูลิเกอยู่ภายในงานงิ้วเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยเหลือครับ
คนเจ็บชื่อบันวิทิตอายุยี่สิบเจ็ดปีเขาโดนแทงที่ชายโครง

โดนหามส่งโรงพยาบาลนางรองไป
พูดไม่เข้าหูอะ พูดไม่เข้าหูฝ่ายโจที่มาดูลิเกเหมือนกัน ค่ะ
และในคืนเดียวกันนั่นเองครับตำรวจรับแจ้งจากชาวบ้านว่า

ชาวบ้านในเขตเทศบาลก็นอนกันไม่ได้นี่
สภาพของระเบิดปิงปองนะที่วัยรุ่นเขาใช้
เป็นงานงิ้วประจำปีของอำเภอนางรอง
กายนเก้าวันเก้าคืนนะงานเนี่ยงานใหญ่นะ
ก็จะมีการแสดงงิ้ว สี่ คืน คอนเสิร์ต ห้า คืน
ต่อมาคณะกรรมการนั่งคิดไปคิดมาเอ๊ะ น่าจะตัดคอนเสิร์ตออกดีกว่า

ตัดคอนเสิร์ตออกเลยฮะห้าคืนเนี่ยไม่มีคอนเสิร์ตแล้ว

ปรากฏว่ามันก็ยังมีตีกันยังมีทะเลาะกัน

คนที่แทงนายบรรวิทิตคนเจ็บมาได้แล้ว
คนแทงชื่อจักรพันธ์อายุยี่สิบหกปีก็ถูกส่งตัวดำเนินคดีครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ปาระเบิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเยาวชนด้วยนะ

มาทำประวัติเพราะว่าเหตุการณ์ที่ปลาระเบิดเนี่ยไม่ได้มีคนเจ็บอะไร

มันอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เกิดวันหนึ่ง
ตอนนี้อยู่กันเยอะยังคึกขนองอยู่

เคยเล่นฉันมาก่อนรอบนี้ฉันเล่นคืนนะ